กลับมารับชมเช้าข่าวชัดโซเชียลนะฮะพร้อมกับบรรยากาศที่บริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกายไปพร้อมๆกันนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาดูปฏิบัติการพิเศษดีกว่า
ใช่ค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ทางกระทรวงมหาดไทยชุดปฏิบัติการพิเศษร่วมกับ ดี เอส ไอ เนี่ย
ที่แฝงการค้าประเวณีเขาบอกโอเกะบังหน้า ครับ
เก็ตบางหน้ามีการขายประเวณีอยู่ข้างใน
ใช่เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีด้วยนะคะ ที่จังหวัดเลยหลายแห่งเลยค่ะ
ก็มีการยอมรับจริงๆว่าสาวที่ค้าประเวณีเนี่ย
อายุไม่ถึงนะคะ วันนี้เรามีรายงานพิเศษมาให้ติดตามกันด้วยค่ะอืมครับ
หนูมาทำอะไร อืม มาทำอะไร มาทำ พี่ก็รู้ว่าจะมา อืมโอเค อะถามอีกทีอายุเท่าไหร่คะ ยี่สิบ ชัวร์ไหม ถ้าพี่ตรวจรู้ล่ะ พี่สามารถส่งหนูไปตรวจ ได้นะ อืมพี่เป็นเจ้าหน้าที่ถ้าหนูแจ้งความเท็จกับพี่หนูก็จะผิดอีกกระทงหนึ่งนะ เออหนูอายุ จริงๆนะ พี่ เดี๋ยวพี่ส่ง ไปตรวจกระดูกนะ
นี่เป็นคำยืนยันจากหญิงบริการชาวลาว
ว่าอายุจริงของเธอเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น
แต่จำเป็นต้องโกงอายุเพราะนายจ้างสั่ง

และที่สำคัญคือไม่มีเงินใช้หนี้ค่าในหน้า
รวมทั้งหนี้สินที่มีกับเจ้าของร้านด้วย
ขณะที่เด็กสาวอีกคนให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองว่า
รายได้จากการรับแขกในแต่ละครั้งอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท
แต่เธอต้องจ่ายค่าหัวให้กับเจ้าของร้าน
ครั้งละสี่ร้อยบาทอีกเช่นกัน
นอกจากนี้ยังมีเด็กสาวอีกสามคน
ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง

หลังนำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดเลย
บุกเข้าตรวจค้นร้านคาราโอเกะเป้าหมาย
ทีมสืบสวนรวบรวมข้อมูลพบว่า

โดยมีหญิงบริการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี

ที่อำเภอภูเรือร้านแรกมีหญิงบริการสามคน
อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี
และร้านที่สองมีหญิงบริการในวัยต่ำกว่าสิบแปดปีอีกสองคน
ซึ่งจากปฏิบัติการเมื่อคืนที่ผ่านมา
สามารถจับกลุ่มร้านคาราโอเกะเป้าหมายได้ทั้งสองร้าน

ซึ่งปัญหาที่เจ้าหน้าที่พบในการคัดแยกหญิงบริการ
ว่าเป็นเหยื่อค้ามนุษย์หรือไม่คือเรื่องอายุ
เพราะเอกสารประจำตัวส่วนใหญ่เป็นเอกสารปลอม
และบางคนไม่มีเอกสารราชการติดตัว
ทางเจ้าพนักงานเนี่ยใช้ทำการสืบสวนมาตั้งแต่ต้น

นะฮะแล้วหลังจากนี้เนี่ยนะครับเมื่อนำส่งพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
เราจะมีการ เรียกว่าคัดแยกผู้เสียหายโดยสหวิชาชีพ
แล้วก็จะมีการนำเอาผู้เสียหายเนี่ย
ไปตรวจอายุกระดูกนะครับที่โรงพยาบาล
นะฮะแล้วเราจะทราบได้ว่าตัวเด็กเนี่ยอายุจริงเท่าไหร่

ยังพบหลักฐานรายชื่อเบอร์โทรศัพท์
พร้อมเลขที่บัญชีของเจ้าหน้าที่ภาครัฐเป็นจำนวนมาก
โดยเจ้าของร้านอ้างว่าต้องจ่ายสวยให้กับรายชื่อเหล่านี้ทุกเดือน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐ
ที่เดินทางมาร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้

ถูกแจ้งข้อหาเป็นเจ้าของสถานที่และเป็นธุระจัดหาให้มีการค้าประเวณี
หากผลการตรวจของแพทย์ระบุว่าหญิงบริการทั้งห้าคนมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
เจ้าของร้านจะถูกแจ้งข้อหาเพิ่มในคดีค้ามนุษย์
ส่วนหญิงสาวทั้งหมดจะถูกกันเป็นพยานและส่งตัวกลับยังประเทศต้นทางต่อไป